ลูกแก้วอกไก่หรือบัวลูกแก้วอกไก่คือองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมไทยมีลักษณะโค้งหงายปลายแหลมคล้ายอกไก่
บัวลูกแก้วอกไก่ใช้ขั้นระหว่างส่วนหน้ากระดานของฐานปัด และพบได้ทั่วไปในฐานของอาคารพระอุโบสถวิหารเจดีย์และพระปรางที่ก่อสร้างด้วยอิฐถือปูนมีทั้งแบบเรียบและมีลวดลายประดับ
ซึ่งฐานปัดนี้เป็นคติความเชื่อในการสร้างฐานของอาคารทางศาสนาที่มีมาแต่โบราณในศิลปะขอม โดยทำซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้นเพื่อสื่อความหมายถึงเขาพระสุเมนที่เป็นศูนย์กลางจักรวาล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน